เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับ เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ
ชมทุกท่านเรามีนัดกันนะครับผมป๋าหนุ่มและนี่สาวเป๊กนะครับในรายการเกมโชว์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการของเรานะครับบอกแล้วตอนนี้เป็นที่นิยมชมชอบเป็นขวัญใจ
เปรียบเสมือนเป็นญาติสนิทมิตรสหายของคุณผู้ชมที่เดือดร้อน
โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อยู่ทางต่างจังหวัดเป็นเกษตรกรเนี่ย
เราเหมือนญาติสนิทเพียงแต่ว่าเราไม่ให้ยืมตังค์เท่านั้นเอง

ถ้าคุณมีความสามารถร้องเพลงได้ถูกต้องนะครับ
ขอแค่เนื้อเพลงอย่างเดียวทำนองได้บ้างคล่อมได้บ้างนะครับไม่เป็นไร

ตามไปทีหลังขอให้จบพร้อมกันนะครับ
สิบเพลงคุณรับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทครับ

ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาที่เราทำรายการด้วยกันมานี่
ออกอากาศไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเทป
ไทยรัฐทีวีของเราร้องได้ให้ล้านเราแจกเงินไปแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาทนะครับคุณผู้ชม

ร้องได้ให้สี่ล้านไปแล้ว

แต่ว่าเบี้ยใบ้ลายทางมาก็ได้ติดปลายนวมกันกลับไปกับทุกคนนะ

ถ้านับจำนวนนักสู้ชีวิตที่มาออกรายการของเราหารด้วยเงินสี่ล้านได้ไปประมาณคนละห้าหมื่นบาท

ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องลูกเล็กเด็กแดงนะฮะ

ยินดีแจกค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เงินเราค่ะ
ช่วงนี้นักสู้ชีวิตของเรานี่ก็เรียกว่า
ไม่มีใครกลับบ้านมือเปล่ากันเลยสักคนมา
ช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่าเขาทำการบ้านกันมาดี

แต่ละคนที่ผ่านมาอย่างคราวที่แล้ว

นักสู้ชีวิตของเราจากจังหวัดชัยนาธ
เข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกในชีวิต

ชื่อจุธารัตน์นามสกุลชื่นสรรค่ะ
อยู่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท
อาชีพเก็บของเก่าขายค่ะ
รายได้ประมาณเดือนละ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ
ต้องเลี้ยงดูพ่อป่วยแม่แก่

พ่อเป็นโรคต่อมลูกหมากโตค่ะ
แม่ก็ค่อยจะเป็นลมกับความดัน
เมื่อก่อนทำอ้อยค่ะเช่าเขาทำอ้อยอยู่ที่ร้านตัก

ก็ติดหนี้มาจนทุกวันนี้จ้ะเป็นหนี้แปดหมื่นค่ะ
ตอนนี้ก็เลยเก็บของเก่าค่ะ
ชีวิตไปวันเพื่อไม่สร้างหนี้เพิ่มค่ะ

แต่ก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอย

ทุกวันนี้ก็เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องนวดให้แกค่ะ

เดือดร้อนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยมากจ้ะ
บ้านมันก็จะพังด้วยเพราะว่ามันต้องประมาณเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ

ห้องน้ำก็พังเย่หมดแล้วสังกะสีที่เขามุงมวย
พอลาฝนตกนี่ก็ถ้ามาแถบนี้แล้วก็ไม่ต้องอยู่กันแล้ว
ต้องอบพยพหาอะไรขึงกันปิดไประบงระนังหมด
เพราะว่ามันสาดก็ต้องลากพ่อไปไหนสุด อยู่ไม่ได้
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยบ่นว่าหนูเหนื่อยนะ
ก็ทำจ้ะ ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์นะ
อยากทำให้พ่อเดินได้มีเวลาก็อยากใส่พ่อไปที่แบบ อากาศดีๆอะจ้ะ
อยากจะทำทุกวันนี้ให้ดีนะจะทำหาตั้งปลูกบ้านให้พ่อกับแม่อยู่แบบสุขสบายนะ
รักพ่อกับแม่นะ อยู่ไปนานๆ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร

ในแนวโปรดอะ อืมนะฮะ

คุณหน่อยครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
แสนบาท หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง เพลง

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ คุณหน่อย ร้อง ร้องได้ครับ ร้องได้จริงๆครับ

หวง หวง เมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว

คุณแม่

ยังไงคะเนี่ยกอดกันแล้วอะ

คุณหน่อยลูกผู้ขอบูชาพ่อแม่

เชิญครับสวัสดีครับคุณหน่อย สวัสดีค่ะ ก็ต้อนรับคุณหน่อย

ครั้งที่สองแล้วนะครับมาพร้อม

มีคุณแม่ มีแม่แล้วก็มีเพื่อนบ้าน

ต่างประเทศ ของ สามีเราหรือสามีเพื่อน

สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครมาบ้างนะคะพี่หน่อยคุณแม่ มีแม่ มีสาวจัน แล้วก็ลุงแพ สาวจัน ค่ะ
ใช่ไหม มิสเตอร์แพร

นะไม่เคยออกจากบ้านเลย
ไม่เคยเลย จ้ะ สามปีมาแล้ว อยู่

สวัสดีครับคุณหน่อย

เราไม่มีตังค์ซื้อ เปิดไม่เป็น เปิด
ไม่เป็นเปิดยาก ยายจะหุงถ่าน เออใช้ถ่าน

สวัสดีครับคุณหน่อย
ท่าป้องปากจังเลยอะนะ กลับบ้านไปเดี๋ยวถามลูกสาวก่อน

ยะเยอะกว่าเดิม เป็นยังไง เหรอฮะ
ไปอัดเพลงได้ไหมจะต้องช่วย

ใช่สามกะตอนนี้วิ่ง

บอกว่าไปเจอใครได้กอด

ถามว่า เอ๊ะพลาแสดงหนัง ถามว่าอะไร
เวลาช่วงอะไรช่วง

ซีน มันต้องมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี

ไม่ใช่ โบราณ เรา บอกเข้าเข้านาง
Love Scene ก็ฟังไง
เขาบอกว่าเขาได้กอดจริง
ได้หอมจริงไหม เขาสั่งให้ ต้องลองต้องเล่น
ไหมเนี่ยต้องเล่นให้ดูไหมเนี่ย คือจริงๆแล้ว
พูดลำบาก พูดลำบากโดยอาชีพ

เราก็เล่นไปตามบทบางคน
เขายอมเพื่อความสมจริง

เอาแล้วแฟนเขาไม่ว่าเหรอแฟนเขาก็ต้อง

แต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะเน้นหน่อย

ก็เห็นข้างหลังก็ เออเนี่ยเห็นไหมเหมือนกอดไหม
แต่จริงแล้วห่างกันอย่างนี้ห่างกันอย่างนี้แบบอ่าเนี่ย แล้วใช้มุมกล้อง

ปากใช่ไหมนี่ โอ้โหปลาร้าหึมเลย เหมือนไหม
ขอโทษพูดเล่น กินมาสอง

นี่ จะได้รู้กันไว้นะ

พ่อไปออกทีวีนะมาร้องเพลงยังไง

เขาก็แงก

ยังก็ปล่อยแกเราก็ไปเนี่ย
อย่างน้อยก็มีเพื่อนคุยนะ
ความสุขของคนคนแก่เนอะ ไก่ก็หาย

มาที่กรุงเทพหรือเปล่า หนัก

ก่อน อาจจะไม่ได้หาย

ด้วยนี่แหละ ไม่ทำเล้าเอาไว้เป็นเรื่อง

อะสบายใจ โอเคคิดแบบนี้ก็สบายใจนะฮะ จ้ะไม่ต้องไปคิดมาก

อันนี้ที่บ้านอยู่มา

เสาต้องเปลี่ยนหรือเสริมปูอะไรเนี่ย

แสนจ้ะประหยัดที่สุด
ที่สุดข้างฝาสองหมื่น

เสาสักเก้าต้นเนอะ แล้วก็ค่าแรง อ่า

ยังไงค่าแรงก็ถ้าต่าง

เหมากันไปเรามาเริ่มแข่ง

สวัสดีครับคุณหน่อย
For fighting for something อะไร
ไม่รู้อะ สู้สู้เนยสู้สู้เนยสู้สู้เนยสู้สู้ Thank you ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ น่ารักทีเดียว

คิดว่าทั่วประเทศแล้วจาก
สวีเดนด้วยคุณหน่อย

เพลงที่สอง นะครับ มีมูลค่า สองหมื่นบาทนะครับ อินโทร
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท

ค่าสองหมื่นบาทคุณหน่อยครับ
จะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ครับ

ครับ

เดินทางมาถึงเพลงที่สองนะคะตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วย จ้า นี่ สู้ ไหนๆมาแล้วสู้

กันเท่าไหร่จ๊ะ เอาล้านหนึ่ง

แต่กี้ยังบอกอยู่เลยแต่กี้ยังบอกอยู่เลยเอาเงินแสนมาให้ได้

ไม่ว่าจะเป็นคำเดียวหรือสองคำ
ขอให้โชคดีเป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านเลย

สองมูลค่า สองหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

เหลืออาจแค่
บากยาโม ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่ย่า
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน
จากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ
ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามมิน
บัดนี้ละมากราบย่าแล้ว
วความหวังเพลิดแล้วไม่สิ้น
ซบหน้าจูบดินเบื้องบาดยาตน
คุณย่าโมเหมือนดังร่มโพ พังอาจ
คุ้มครองปกป้องโคราช
มีอำนาจเหนือใจทุกคน
เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง
รุ่งเรืองสตรีวีรชน
ใครไหวใครบนได้ดังอธิษฐา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้
อาจแทบบาทยาโม
แต่เล็กจนโต เห็นยากตระหง่า
จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไปบ่ยาน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม ร้องได้กังวานและไพเราะมาก

บางทีก็เคยสมัยก่อนอายุยี่สิบ

ชายเมืองสิงชายเมืองสิงเคยแบบ ชวนอีโน อาต้องการคน
ก็ได้ของพุ่มพวงอีกสักเพลงนึงเดี๋ยวอาคล้องมาเขาก็คล้องมาลัย
ห้าร้อย ค่ะ โอ้ได้มาห้าร้อย ได้ห้าร้อยตอนนั้นก็ ก็ไปไม่ไปดีเนาะก็ กลัวตอนนั้นก็เยอะนะ ตัดสินใจ
ก็เลยตัดสินใจไม่ไป จ้ะ ก็ทำนาต่อไปจ้ะ
ตอนนั้นกลัวจะมากรุงเทพสุดท้ายก็ได้มาจริงก็ยังไม่ใส่เกินไปพี่หน่อย
ตอนนี้คุณหน่อยร้องไปแล้วนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ถ้าถูกต้องทั้งหมดไม่ผิดเลยนะครับ
บาท และก้าวไปสู่เพลงที่สาม สี่หมื่นบาทโดยที่ยังมีตัวช่วยอยู่ครบทั้งสามตัว
ขอให้โชคดีคุณหน่อยมาฟังคำตัดสินกันนะครับ
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทคุณหน่อยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

สองมูลค่า สองหมื่น บาท คุณหน่อย ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต